คุณผู้ชมคะมีคดีฆ่าหันศพอีกแล้วอะค่ะ
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีคนไปแจ้งตำรวจนะคะสพเมืองระยอง
บอกว่าไปเจอถุงดำสามถุงอยู่ในป่าชุมชนริมคลองค่ะ
ถุงนี้มีอยู่ถุงหนึ่งที่ถุงมันฉีกขาด
แล้วก็มีแขนคนโผล่ออกมาจากถุงนี้ โอ้โห
แล้วก็มีสุนัขที่อยู่แถวนั้นคาบชิ้นส่วนของศพไปแทะกินด้วย
คาดว่าจะเป็นถุงสีดำที่มันฉีกขาดนะคะชิ้นส่วนอาจจะหลุดออกมาที่มีแขนโผล่
สุนัขก็เลยอาจจะไปคาบชิ้นส่วนในนั้นเนี่ยมาแทะกิน
ส่วนอีกสองถุงเนี่ยนะคะก็เป็นชิ้นส่วนมนุษย์
ก็คือตั้งแต่คอลงมาจนถึงต้นขาด้านบน
อันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งค่ะลักษณะคือไส้ทะลัก ถูกแทง
ขออนุญาตนะคือต้องอธิบายละเอียดนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นหลักฐานทางคดีนะคะ
แล้วก็ที่เอวของศพเนี่ยมีรอยสักอยู่ด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เพิ่มเติมวันนี้ไปพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมอีกห้าส่วนนะคะ
แต่ว่าชิ้นส่วนสำคัญที่ยังไม่เจอคือศีรษะแขนขวาแล้วก็ท่อนขาส่วนบน
ศีรษะนี่สำคัญ เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะหาให้เจอจะได้ตรวจหาได้ว่าศพนี้คือใคร คือ
คือจะรู้เลยว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง รูปภัณฑ์สันธารหน้าตาแบบนี้ใครรู้จักบ้าง ถูกต้อง
แต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของสาวประเภทสอง
เพราะว่าชิ้นส่วนที่พบที่เป็นท่อนแขนนะคะจะเห็นมือด้วยใช่ไหมคะ
มือเหมือนจะแบบเรียวยาวอะแล้วก็ลักษณะหลายอย่างที่คาดว่านะน่าจะเป็นสาวประเภทสอง
คือลักษณะดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่าด้วยการดูแลรูปร่างนิ้วมือที่เรียวสวยแบบนี้
น่าจะเป็นสาวประเภทสอง นะคะเนี่ยค่ะตำรวจภูธรเมืองระยองได้รับแจ้งเหตุว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์
ถูกฆ่าหันศพแยกชิ้นส่วนทิ้งอยู่ในป่าชุมชนใกล้ป่าสงวนแห่งชาติหนองสนม
ตรงนี้ใกล้กับที่พักคนงานของสมาพันธ์ฟาร์มถนนบำรุงราชหก
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ที่พบชิ้นส่วนเหล่านี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
มีแพทย์มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเมื่อวานนี้เจอชิ้นส่วนมนุษย์ก็คือ
ชิ้นส่วนขาขวาตั้งแต่หัวเข่าลงไปจนถึงเท้า
เน่าเปื่อยแขวนอยู่ที่ต้นหูกวางนะคะ
ห่างออกไปสามร้อยเมตรข้ามถนนลูกรังเข้าไปในป่า
เจอถุงพลาสติกสีดำสามถุงข้างในมีชิ้นส่วนแขนซ้าย
ตั้งแต่ไหล่จนถึงมือ ชิ้นส่วนลำตัวตั้งแต่ก้นไปจนถึงไหล่นะคะ
แล้วก็เอวด้านหลังมีรอยสักไส้ทะลักบริเวณอกด้านซ้ายมีบาดแผลถูกแทง
ของมีคมหลายแผลคาดว่าเป็นผู้ชาย
เสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า วัน
ชิ้นส่วนมนุษย์ที่แขวนอยู่บนต้นหูกวางเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมถึงแขวนอยู่บนนั้นนะคะ
แต่ว่าให้ข้อมูลล่าสุดก่อนวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาชิ้นส่วนที่เหลือ
จากจุดที่เจอชิ้นส่วนศพชิ้นแรกไปสักประมาณสามสิบเมตร
ไปเจอชิ้นส่วนที่สี่ ชิ้นส่วนนี้คือท่อนขาส่วนบน
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาอยู่บนย่าค่ะ
นะคะในป่ากล้วยเจอชิ้นส่วนที่ห้า ท่อนขาซ้ายตั้งแต่เข่าไปจนถึงปลายเท้า
อันนี้อยู่ในพงหญ้าแล้วตรงนี้มีลูกสุนัขอยู่ห้าตัว
คาดว่าแม่สุนัขคงจะกัดแทะชิ้นส่วนศพที่เนื้อขาดหายไป
แล้วก็เจอถุงดำนะคะมีกลิ่นเหม็นมีคราบเลือดติดอยู่
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
คือต้องส่งไปที่โรงพยาบาลระยองนะคะ
เบื้องต้นก็ยุติการค้นหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้
ยังไม่เจออีกสามชิ้นส่วนสำคัญคือศีรษะอันนี้สำคัญมาก
แขนขวายังไม่เจอท่อนขาส่วนบนก็ยังไม่เจอนะคะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับคนที่เจอชิ้นส่วนศพค่ะ
คนที่เจอชื่อว่านายบันพรมพันธ์เป็นคนงานฟาร์มกุ้ง
ตรงนั้นเนี่ยมีฟาร์มกุ้งอยู่ด้วยตรงแนวคลองอะนะคะ
แต่ไม่มีบ้านเรือนผู้คนมีคลองแล้วก็ฟาร์มกุ้ง
บันคนนี้เป็นคนงานฟาร์มกุ้งแล้วก็เป็นคนเจอ
เขาเล่าให้ฟังว่าหลังเลิกงานกลับมาบ้าน
สังเกตเห็นว่าเอ๊ะสุนัขไปคาบกระดูกมา
แล้วกระดูกมันชิ้นใหญ่มากอะ คาบมาแทะ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นซากสัตว์
แต่พอเข้าไปดูใกล้ใกล้มัน ไม่ ใช่อะคุณภาคภูมิ Where they could อ่า
มันเป็นเท้าคน ที่เขารู้ว่าเป็นเท้าคน
เพราะว่านิ้วเท้ามีครบห้านิ้วเลยค่ะ

มันชัดว่ามันไม่ใช่ซากสัตว์อะครับ
ในบันก็เลยไปเรียกภรรยามาช่วยดู
ก็เลยเอาเชือกมาคล้องแล้วก็ไปแขวนเอาไว้บนต้นไม้
อันนี้เป็นสาเหตุที่ว่ามีชิ้นส่วนหนึ่งแขวนอยู่บนต้นหูกวางอะค่ะ
เพราะว่าคนที่ไปเจอเขาบอกว่าต้องแขวนเอาไว้บนต้นไม้
กลัวว่าสุนัขจะมากัดจนหมดน่ะนึกออกมั้ย
หรือไม่เดี๋ยวมันข้าบไปที่อื่นเดี๋ยวตำรวจมาแล้วไม่เจอ
ใช่ชิ้นส่วนตรงนี้ค่ะก็เลยแขวนเอาไว้
นึกว่าคนร้ายไม่ได้อำพงอำพลางแผลแล้วหรอก
อันนี้คือคนที่เขาเจอเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงไงใช่ไหม

ทีนี้ในบันคนนี้บอกว่าตกใจมากนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าสุนัขไปคาบมาจากที่ไหน
เขาเชื่อว่าวิญญาณของศพคงอยากจะให้คนมาช่วย
ก็เลยให้สุนัขไปคาบชิ้นส่วนมาให้คนเห็น

บันบอกว่าผู้ตายไม่น่าจะใช่คนแถวนี้
เพราะถ้าเป็นคนแถวนี้แล้วก็มีใครหายตัวไป
ก็ต้องมีคนออกตามหาแล้วนะคะ
เห็นเมียผมกำลังรถส่วนอยู่

เลยละเลยเลยฆ่าคนละ

ก็หมาเห็นหมากำลัง กินอยู่อะ

งัวนี้ผู้ใดเอากินมาทิ้งไว้นี่วะ

ก็ดึงมาผู้ใดเอาไปทิ้งไว้ตรงนี้วะ

ดูใกล้ เอ้ามันเท้าคุณนี่หว่า
ผมแล้วก็เอ็ดบ่วงเอ็ดบ่วงแล้ว
เอาไม้มา งัดขาขึ้น
ผมก็คล้อง คล้อง

ให้ต้นไม้ ครับ

ผมว่าวิญญาณผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงผู้ชายกับคล้ายกับผู้หญิง
เพราะว่า บังเอิญให้วิญญาณเพิ่น

คุณพลอยสจีก็ไปตรวจสอบมาที่เกิดเหตุเนี่ย

มันก็คงหาอะไรกินของมันไปเรื่อย
ก็ไปถามภรรยาของในบันนะครับ

เธอก็เล่าว่าขณะกำลังรดน้ำผักผลไม้อยู่ตามปกติเนี่ย

ก็ไปดูตอนแรกยังไม่เชื่อว่าเป็นศพคน

สามีก็เลยเอาชิ้นส่วนไปมัดไว้ที่ต้นไม้

เธอบอกว่าตอนนี้หวาดกลัวมาก
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยพบศพคนแบบนี้มาก่อน
ไม่มีค่ะไม่เคยเจอค่ะมี
ไปจ้องดูหมามันหมามันพึ่ง มันก็เหมือนจะแย่งกันกินนะฮะ
เขาก็เลยไปส่องไปจ้องดูอ่านี่มันขาคนนี่เขาว่า
เขาก็เลยทีนี้เขาก็เลยเรียกภรรยาว่าขาคนนะคะ
เจอขาคนทีนี้ที่แรกก็ไม่เชื่อว่าเป็นขาคนที่นึกว่าแฟนล้อเล่น
นึกว่าแฟนบอกว่าขาคนล้อเล่น
พอพอแฟนเอาบ่วงเอา เอาบ่วงไปคล้องกระดูกอะค่ะ เอากระดูกแล้วก็ขึ้นไปมัดที่ต้นไม้ตรงนี้ค่ะ
มัดไว้เพราะว่ากลัวกลัวว่าหมาจะเอาไปกินอีก
ก็เลยมัดไว้สามีก็มัดไว้ก็ถึงได้เชื่อว่ากระดูกคนจริงค่ะ
ตกใจแล้วว่าเป็นไปได้ยังไงไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเจอเนี่ยค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเจอคนจริงแบบศพจริงนะคะ

ว่าจะไปสืบสวนกันยังไงต่อดีเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่เจอนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกบรรพฤษกูดหัวภูมิกับการภูมิกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองนะครับ
เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังทำการฟื้นฟูสภาพผิวจากมือซ้ายของศพที่เจอ
ให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์กว่านี้
เนื่องจากสภาพที่เจอเนี่ยแห้งแล้วก็มีรอยย่น
ถ้าหากผิวหนังปกติฟื้นฟูกลับมาได้

ก็จะได้พิมพ์ลายนิ้วมือไปสืบค้นว่าผู้ตายเป็นใคร
ถ้าเป็นคนไทยก็จะไปตรวจสอบจากฐานข้อมูลทะเบียนราช
ซึ่งคาดว่าผลเนี่ยจะทราบในเร็วนี้นะ
ค่ะทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลคนหายด้วยนะคะ
ว่ามีใครที่ลักษณะตรงกับชิ้นส่วนศพหรือเปล่า
มีการตรวจสอบจากทุกสถานีในพื้นที่จังหวัดระยอง
จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่มีข้อมูลคนหายคนไหนที่จะมาตรงกับชิ้นส่วนศพที่พบ
เบื้องต้นก็เลยให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบตามร้านสักลาย

แต่ว่ารอยสักแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเป็นรอยสักแบบคนนิยมศักดิ์ทั่วไป
มันไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเออเป็นแก๊งไหนกวนไหนเป็นอะไรเป็นพิเศษ
เป็นรอยสักทั่วไปอะค่ะก็ต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์
ต้องรอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถึงจะรู้ว่าผู้เสียชีวิตอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าจากการสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยค่ะเป็นผู้ชาย สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
คาดว่าเป็นสาวประเภทสองที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์แบบนี้ก็เพราะว่านิ้วมือค่ะ
เรียวยาวสวยเหมือนกับดูแลตัวเองอะ ผิวถึงแม้ว่าจะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยๆห้าวันเนี่ยนะคะ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจากการดูที่สภาพผิวเนี่ยผิวลักษณะขาวนวล มีการโกนขนบริเวณอวัยวะเพศ
แล้วก็รอยสักสองแห่งก็คือลายฟินดิกที่บริเวณบ้านท้าย
แล้วก็รอยสักรูปเกอิชาที่บริเวณหน้าอก

ลักษณะชิ้นส่วนที่พบอะค่ะ
เป็นลักษณะที่แสดงให้เห็นว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนรักษาสุขภาพได้ดี
ไม่มีร่องรอยจากการทำงานหนัก
น่าจะเป็นคนเจ้าสำอางรักสวยรักงามดูจากผิวพันธ
แล้วก็ลักษณะของชิ้นส่วนที่พบแขนอะไรแบบนี้มือขาเนี่ยค่ะ

แล้วก็เลยบอกว่าฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ
ใครพบเห็นหรือจำได้ว่าเป็นคนใกล้ตัวแจ้งตำรวจได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการลงพื้นที่สแกนหาชิ้นส่วนหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ร่องรอยการเกิดเหตุอีกครั้ง
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าไปดูจากรอยหั่นศพเนี่ยนะคะ

คนร้ายน่าจะไม่มีความชำนาญในการหั่นศพ
เพราะอุปกรณ์ที่ใช้น่าจะไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่มีความคมมากอะค่ะ เห็นได้จากรอยชิ้นส่วนที่ถูกหั่น
เป็นการใช้แรงกดจนไม่เป็นเส้นตรง ก็เลยคาดว่าน่าจะไม่ได้ชำนาญในเรื่องของการหั่นชิ้นส่วน
ก็ทางพันธมตเอกดำรงอ้วนสูงเนินภูมิกับการสพเมืองระยองนะฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยคาดว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนะ
การสืบสวนก็ถือว่ายากแหละเพราะว่าไม่รู้วันเวลาที่คนร้ายเอาศพมาหั่นเอามาทิ้ง
ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะไรยังไงต้องไปหาศีรษะให้เจอโดยเร็วก่อน
จะได้รู้ว่าเป็นใคร แล้วสภาพพื้นที่เนี่ยเป็นฟาร์มกุ้งนะ ใช่ค่ะ
กลางคืนนี้ไม่มีใครเข้าออกเลยจะมืดมากก็ไม่รู้ว่ามาตอนไหนนะครับ
สภาพศพเบื้องต้นพบร่องรอยถูกแทงที่หน้าอกกับหน้าท้องหลายแผลนะ
ก็ต้องไปรอดูว่าจะมีใครที่จะจดจำสัญลักษณ์รอยสัก จากศพได้บ้างนะครับ
ใครคิดว่าพอจำได้ก็ติดต่อทางสพเมืองระยอง
ใช่ค่ะส่วนชิ้นส่วนศพที่ยังไม่เจอ
ตำรวจคาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะมีการแยกชิ้นส่วนไปทิ้งตรงอื่น

ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลยอะ ชิ้นข่าวสองเนี่ยชิ้นส่วนของศีรษะเนี่ยสำคัญเลยนะ